ตลอดข่าวมาแล้ว

เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชม
ยอมรับมาซะโดยดีว่าในมือของคุณผู้ชมนั้นถือมือถืออยู่หรือเปล่า
ถือมือของคุณผู้ชม มือถือมือมือถือในมือของคุณผู้ชมนั้นถือมือถืออยู่หรือเปล่า

แล้วอย่าลืมส่งไลน์มาคุยกันด้วยนะคะว่าสิ้นปีนี้มีแพลนมีโปรแกรมว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะส่งมาพูดคุยกันเยอะๆนะคะ

และที่สำคัญคือเดี๋ยวนี้อย่างที่คุณชนะบอกแหละว่าถ้าคุณเนี่ยติดมือถือติดโทรศัพท์เนี่ยเราก็มักจะเข้าไปส่องโซเชียล

เรื่องราวอะไรดีๆเรื่องราวที่ทำให้เราอมยิ้มได้บ้าง จริงๆแล้วเนี่ยโซเชียลมันก็มีเรื่องราวดีๆเหมือนกันนะมัน ไม่ได้มีแต่ว่าเรื่องดราม่งดราม่าอะไรต่างๆเกิดขึ้นถูกไหมครับเยอะ

วันนี้นะคะรวบรวมคลิปน่ารักน่ารักมาฝากกันคลิปแรกวันนี้ที่จะพาไปดูเป็นความน่ารักของคุณพ่อกับคุณลูกคู่หนึ่ง
คุณพ่อเนี่ยนะไม่รู้ว่าไปเครียดไปอารมณ์เสียไปอะไรกับการทำงานมาก็ไม่รู้แล้วมาลงกับการทำงานกับลูกที่บ้าน

ยืนงงเลย ยืนงงเออไม่รู้ว่างงขนาดไหนไปดูคลิปกันก่อนค่ะเหรอ

จริงคุณพ่อเนี่ยต้องอารมณ์ค้างมาจากการทำงานแน่เลย

ใช่ไหมหรือคุณพ่อเป็นอะไรดี เป็นพนักงานอยู่ในนั้น

แต่ดูแล้วคุณพ่อคล่องมือมากเลยนะครับ
พ่อคุ้นเคยมากจริงคือเป็นเรื่องราวน่ารักในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะคุณผู้ชม
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งเขาโพสต์คลิปของสามีตัวเองกับลูกสาวตัวน้อย
กำลังนั่งเล่นกันอยู่เป็นภาพความประทับใจนะจริงแล้วคือ
คุณพ่อเล่นขายของเป็นเพื่อนคุณลูกอยู่อยู่ในข้อกั้นเด็กแบบนี้นะคะ
ซึ่งผู้เป็นพ่อรับบทเป็นคนขายเป็นแคทเชียร์นั่นเอง
ส่วนลูกสาวเป็นลูกค้าแต่สิ่งที่ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยกั้นขำกันไม่อยู่จริง
ดิฉันก็ขำมากก็คือคุณพ่อเนี่ยเล่นขายของแบบจริงจังมากคือคุณพ่อสนุกมาก
สนุกกว่าคุณลูกอีกจริงจังกว่าคุณลูกอีก
ลูกสาวตัวน้อยยืนงงเลยค่ะงงเป็นไก่ตาแตกเลยคุณค่ะ
เหมือนจะทำงานมาเครียดกลับมาเล่นกับลูก
พนักงานทำลูกค้างงค่ะ
ขำตรงลูกค้าพูดไทยได้ไหมคะ
คือคุณแม่เขาก็แซวเวลาคุณพ่อเล่นกับลูก
จริงจังมากเลยคุณพ่อโอ้ย
เล่นเหมือนอยากเป็นแคทเชียร์เองอะคุณ
แล้วคลิปนี้เนี่ยได้รับการเข้าไปชม

วิวเนี่ย๑ล้านสามแสนวิวเข้าไปแล้วคุณผู้ชมดู

แล้วก็มีการแชร์ออกไปอีกเกือบสี่หมื่นครั้ง
โดยมีชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์

แล้วก็แซวกันอีกว่าลูกสาวตัวน้อยยืนงงเลยค่ะ
ว่าคนนี้พ่อหนูจริงหรือเปล่า
พ่อเล่นอินสักขนาดนี้นะคะคุณ
ก็เป็นเรื่องราวน่ารักมุมน่ารักของครอบครัว

ว่าคุณพ่อเขาสนุกสนานกับการเล่นกับลูกขนาดไหนค่ะ

สนุกมากจริงคือคลิปตัวเต็มเนี่ยมันยาวมาก
คุณผู้ชมลองไปหาดูในโซเชียลกันได้

มีรูดบัตรด้วยนะมีบัตรเครดิต

น่ารักค่ะเป็นภาพความประทับใจ
คุณพ่อคุณลูกเล่นกันในข้อกั้นเด็กนะ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปนะครับโอ้โห

คุณพ่อเนี่ยส่วนใหญ่นะก็ต้องสอนคุณลูกทำการบ้าน ใช่

สู้สู้สู้ไปดูกันหน่อย ค่ะ
นะคะเดี๋ยวหนูกำลังทำการบ้านอยู่เดี๋ยวไปสนุกด้วยนะคะ คุณพ่อก็เอาสู้สู้ โอ้โห
สู้อยู่อย่างนี้เออโยกไปโยกมาสรุปเป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะครับมัวแต่โยกกัน

สนุกสนานจริงสุดยอดคุณพ่อตัวจริงแหละผมต้องบอกแบบนั้นนะครับค่ะ
โอ้โหสอนการบ้านลูกให้จังหวะแล้วก็ทำให้ลูกนั้นสนุกสนานไม่เครียดกับการทำการบ้าน ดูสิ
นี่แหละครับสุดยอดคุณพ่อจริงน่ายินดีแทนคุณภรรยาด้วยนะครับ
ที่ได้คุณพ่อคุณสามีที่โอ้โหขยันในการดูแลลูกขนาดนี้
ช่วยลูกทำการบ้านแล้วยังช่วยคุณภรรยาทำงานบ้านด้วย

เรียกได้ว่าเป็นอภิชาตสามี แบบนี้ผม มีเพลงให้จัดให้เลยครับ น่ารักมาก
กับคุณสามีสุดยอดแห่งปีคนนี้ครับ
อย่าแพ้เขานะ เข้านะนะคุณชนะนะคุณชนะ
นี่ยังอดใจโยกตามไม่ได้เลยนะเนี่ย
น่ารักมากเลยวันนี้มีเรื่องราวของคลิปในโลกโซเชียล
ที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนได้มากมายนะคะ
นี่แหละแบบนี้เดี๋ยวเรามาแชร์กันเรื่อยในทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับ
ต้องแล้วส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ติดตามพักแป๊บเดียว